ว่ากันไป เรื่องนี้ยังไม่หมดเรื่องที่อยากจะฝากเตือนภัย
ก็คือเรื่องของใครที่ใช้รถใช้ถนนมักจะเจอเขาเรียกว่ามนุษย์ป่าน
มนุษย์ปาดเปลี่ยนเลนเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาปาดหน้าปาดหลัง
คือมนุษย์ปาดแบบนี้มันทำให้เพื่อนร่วมทางเนี่ยมักจะตกใจ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูคลิปเหตุการณ์คลิปนี้กันนะคะ
ว่าเหตุการณ์มนุษย์ปาดนั้นจะเป็นอย่างไร

คืออันนี้มันเป็นเลนสวนนะคะ

พอมันเป็นเลนสวนเนี่ยไปกลับเนี่ย
รถคันหน้านี่คือปาดไปขวาสุดเลยเหรอ
ขวาสุดแล้วก็มีรถตรงกลางวิ่งสวนมาได้
แล้วก็ค่อยตบเข้าซ้ายเหรอ
ขนาดนี้มันไม่ได้นะคะคุณ
น่าตกใจมากเลยกับคลิปที่เกิดขึ้น
บางคนบอกว่ามันก็เป็นภาพแบบไม่ได้เร็วอะไรมากมาย

เพราะว่าเหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้ได้จากกล้องหน้ารถของผู้ขับขี่รายหนึ่ง

คุณลองสังเกตดูนะรถยนต์ข้างหน้าขับแบบด้วยความเร็วเลยนะคะ
คือถ้าเกิดคุณจะแซงขวาแบบนี้ในกรณีที่มันเป็นเลนสวนแบบนี้จริง
คุณต้องมั่นใจว่าอีกฝั่งนึงมันไม่มีรถสวนมาสิ
ไม่ใช่ออกไปแล้วก็เบียดขวาสุดไปอีก
ถ้าเกิดมันมีรถตามมาข้างหลังสวนกลับมาอีกทำไง
ใช่ไหมคะคุณก็คือต้องขับตามเลนตามระเบียบกันไป
แซงจะอะไรก็ค่อยดูจังหวะกันอีกที
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมมันทำให้รู้สึกว่าแบบ
มันน่าหวาดเสียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคุณดูรถอะ
เห็นไหมพอแซงกลับไปแล้วมันจะมีรถข้างหลังอีกคันหนึ่งที่มา
คือจุดสังเกตก็คือระหว่างที่ปาดกลับมาที่เลน
เกือบจะเฉียวกับรถจักรยานยนต์นะคะ นั่นดิ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยสร้างความตกใจให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนมาก
ก็ฝากเตือนกันก็แล้วกันนะสำหรับใครที่แบบว่าเป็นมนุษย์ปาด
ถ้าจะปาดผู้อื่นด้วยวิธีการแบบนี้มันอันตรายนะคะ
เพราะเราไม่รู้เลยว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นกับตัวเราเมื่อไหร่ยังไง
เราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนแล้วมีสติทุกครั้งบนท้องถนนนะจ๊ะ